คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้
ที่ว่ามีเด็กวัยรุ่นสามคนออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันช่วงกลางดึก
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะแล้วบังเอิญไปเจอสายตรวจสองนาย
เขาเรียกให้จอดเด็กนักเรียนเด็กวัยรุ่นก็ตกใจ
เพราะตัวเองรู้ตัวไงว่าไม่มีใบขับขี่
ก็ขี่หนีสายตรวจก็ขี่ตาม
สุดท้ายเนี่ยพอโดนไล่ทันไปอยู่ตรงคลอง

ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีวัยรุ่นคนหนึ่งเสียชีวิต
ก็มีหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะตำรวจก็อยู่ตรงนั้น

หนึ่งในเพื่อนของกลุ่มที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วย
เขาก็บอกว่าจริงเขาบอกตำรวจแล้วนะ
แต่ตำรวจเนี่ยเหมือนกับบอกเขาว่าเออไปหาเพื่อนเถอะ
แล้วตำรวจก็ยึดแค่รถของวัยรุ่นกลุ่มนี้

แต่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานศพก่อนก็แล้วกันนะ
เพราะว่าวันนี้ญาติของน้องที่เสียชีวิต
เดินทางไปรับศพหลานกันแล้วค่ะ

แม่ของนายธนวัฒน์เนธวงศ์

การกระโดดลงน้ำหนีตำรวจนะคะ
เธอก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลย
หลังจากที่ศพลูกชายมาถึงที่วัดบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรี

เราก็หวังพึ่งว่าจะเลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่นะคะ
น้องเองก็เป็นเด็กดีช่วยพ่อแม่ทำงาน
ก็ยอมรับแหละว่าลูกก็ชอบเที่ยวเตรกลางดึกกลางดื่น

แต่มั่นใจว่าลูกไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าสิ่งไม่ดีอะไร
แม่บอกแม่ไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจถึงขับรถไล่ลูกแบบนั้น
เป็นใครใครก็ต้องตกใจอยู่แล้ว
และยิ่งเห็นเด็กกระโดดลงน้ำไปทำไมตำรวจไม่ช่วย
อย่างน้อยแจ้งคนมาช่วยก็ยังดี
กลายเป็นว่าไม่สนใจรีบยึดรถแล้วก็ขี่กลับไปเลย

รักมากค่ะลูกชาย อายุยังน้อย อายุยังน้อยเพราะว่าเป็นความหวังของ
พ่อกับแม่เลย ตั้งความหวังไว้เยอะ
มากเลยรักมาก อะไรเชือกพันขาหรือ
ว่าอะไรหมวกกระน็อกค่ะ
บอกว่าอย่างนี้แล้วก็เขาว่าช่วยขึ้นมาได้คนนึง ก็ทำไมเขาก็บอกว่าช่วยผมคนนึงเขาก็บอกแม่แค่นี้แต่อย่างอื่นเขาก็ไม่บอกแม่แม่ถามเขาก็ไม่ตอบแม่
คือการเรียกร้องความยุติธรรมอย่างตัวเล็กอย่างพวกผม
มันไปไม่ถึงปากซอยหรอกครับมันตัดไปแล้วครับ

แต่ทุกคนคำว่าเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
ในเมื่อเห็นลูกเป็นแบบนี้ความยุติธรรมก็อยากให้มันเกิด
แต่ขอฝากเคสนี้ให้กับเจ้าหน้าที่
สายตรวจทุกท่านที่ที่ทำในลักษณะนี้นะ คือจะจับเพราะว่าใช่
ใช่คือเราไม่ได้โทษอะไรเจ้าหน้าที่เลย
เพียงแต่ว่าเคสนี้อย่าให้ไปเกิดกับคนอื่นอีก
ถามว่าคุณต้อนเด็กมาเนี่ยเด็กหนึ่งไม่ใส่หมวกสองไม่มีใบขับขี่ความกลัวมันเกิดขึ้นแล้ว

แล้วอีกอย่างลูกผมไม่ใช่คนขับเป็นคนซ้อนด้วย
พอคนขับพาหนีเราก็ต้องหนีตามโดยอัตโนมัติ
พอเพื่อนโดดน้ำทำไงตัวเองก็ต้องโดด
แต่ลืมไปว่าว่ายน้ำไม่เป็นทางร้อยเวรเขาติดต่อมาอยู่
เขาสอบถามมาว่าอยากให้ทาง ตำรวจช่วยเหลืออะไรไหม
แต่เราก็ยินดียินดีว่าอย่างน้อยก็เจ้าหน้าที่ติดต่อมา
ผมก็ดีใจด้วยแต่ว่าไอ้เรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย
ผมขอยังไม่พูดตอนนี้ เอาไว้จัดงานให้น้องให้ลูกผมให้มันเรียบร้อยก่อน
คือแม่เนี่ยคล่องใจว่าทำไมตำรวจต้องขี่รถไล่ลูกกับเพื่อนแบบนั้นใช่ไหมคะ
เราก็ไปถามนะไปถามเพื่อนอีกสองคนที่ออกไปด้วยกันนะคะ
ว่าเออคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เพื่อนเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าวันนั้นเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาสามคน
จริงซ้อนสามก็ผิดแล้วเนาะ ซ้อนสามก็ผิดแล้วอะนะคะ
กันมาสามคนแล้วปรากฏไปเจอตำรวจสายตรวจ
ตกใจกันหมดแล้วค่ะเพราะว่ารู้ตัวว่าไม่มีใบขับขี่
ขี่หนีตำรวจค่ะเพราะว่าไปเจอสายตรวจเรียกให้หยุดตรวจไง
เออพอขี่หนีไปเขาก็คิดว่าเออตำรวจคงไม่ตามมาแล้วล่ะ
ขี่ไปได้สักพักหนึ่งปรากฏว่าอ้าวมอเตอร์ไซค์ตำรวจขี่ไล่ตามมา
ทำอะไรไม่ถูกค่ะคราวนี้เลยยิ่งขี่หนีหนีไปเรื่อยจนไปถึงที่วัด
จวนตัวแล้วไม่รู้จะเอายังไงเลยจอดรถแล้วก็เนี่ยค่ะ
วิ่งไปที่โป๊ะเรือแล้วตัดสินใจกระโดดน้ำเพราะกลัวตำรวจจะจับ
เขาบอกว่าเขาเสียใจมาก ที่เพื่อนเขาต้องมาตาย
และอีกหนึ่งความเสียใจอันนี้เด็กวัยรุ่นบอกนะคะว่า
เสียใจที่ได้ยินตำรวจพูดออกมาว่าเออพวกเองไปหาเพื่อนก่อน
แล้วตำรวจก็ยึดรถไปเลยทั้งนั้นที่ตอนนั้นน่ะ เพื่อนจมน้ำไปแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นตายร้ายดียังไง เขาเองอะเดินหาเพื่อนจนเช้า
เพราะคิดว่าเพื่อนอาจจะยังไม่ตายน่าจะอยู่ตรงไหนสักที่
เขาบอกว่าถ้าวันนั้นตำรวจรีบแจ้งให้คนมาช่วยหาเพื่อนเขาอาจจะไม่ตายก็ได้
ก็พูดในลักษณะที่ว่าตำรวจก็ทำหน้าที่ก็ควบคุมตัวเขาเอารถจักรยานยนต์เข้าไป
อันนี้เขาเข้าใจว่าเขาทำผิดแต่ถ้าตำรวจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
ตามหาคนที่หายคนที่ตกน้ำอะไรแบบนี้อันนี้เป็นความคิดของทางกลุ่มวัยรุ่นนะ

ตอนแรกผมกล่าวแบบขึ้นสะพานเนี่ยนะครับแต่พอไปตรงโป๊แล้วมันแบบว่า

ตอนนั้นนี่คือวิ่งไปนี่คือทางตันแล้วใช่ใช่ใช่

ตัดสินใจกระโดดลงไปนี่ว่ายน้ำเป็นไหมครับ
ผมไหว้ไม่เป็นผมผมก็ไหว้ได้แต่ถ้าแบบมีเกาะอะไรอย่างนี้ผมก็ไหว้ได้ครับ
แต่ไหว้ข้ามคลองผมผมไหว้ไม่ได้หรอก

ผมวิ่งไปลงโปรแล้วแล้วจังหวะนั้นแบบว่าหันหลังไปก็โดนโดนจับแน่นอนครับแต่ว่า
แล้วก็ไม่มันทางตันครับวิ่งกลับไปไม่ได้แล้วเลยมีทางเดียวคือต้องกระโดดอย่างเดียวครับ
เพื่อนผมโดดไปแล้วผมหันไปมองแล้วเพื่อนผมโดดแล้วผมก็เลยโดดตาม

ตำรวจเขาพูดกับผมผมขึ้นฝั่งมาถามว่า
ดูเพื่อนตรงนี้ตามหาเพื่อนตรงนี้ผมบอกโอเคนะน้ารอผมก่อนเดี๋ยวผมไปตามเพื่อนผมก่อน ผมก็ไปตามทางตะโกนเรียกเพื่อนผมไม่ไม่ไม่นี่ผม
ผมช่วยแล้วครับแต่เขาไล่ผมให้ไปหาเพื่อน
ผมมาอีกรอบนึงเขาไปแล้วเอารถไปแล้ว
บอกไหมครับว่าเพื่อนผมโดดน้ำช่วยหน่อยมันว่ายน้ำไม่เป็นบอกไหมบอกเขาไหม ผมเขาก็น่าจะ

น่ารู้เพราะเห็นเพื่อนผมลอยคอแทนที่อยากเอาห่วงยางโยนให้อย่างนี้
ถ้าตอนนั้นเขาช่วยมันก็น่าจะแบบว่าเพื่อนผมไม่น่าเป็นแบบนี้เหมือนกันครับ
ก็จริงเท่าที่ฟังคุณนฤทธิ์คุยกับวัยรุ่นก็คือ
เหมือนอยู่ในอารามตกใจด้วยค่ะแล้วกระโดดลงน้ำตอนกลางคืน
บางคนก็เป็นตะคงตะคริวและยิ่งผู้ตายว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะคะ
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวต้องรอรอการสอบสวนทั้งฝั่งของตำรวจจราจร
สายตรวจทั้งสองนายด้วยว่า ทางวัยรุ่นได้มีการบอกกล่าวไหม
ให้ช่วยเพื่อนด้วยเพื่อนว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำหายไปหรืออะไรยังไงนะคะ
เดี๋ยวมีคำชี้แจงจากตำรวจด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ทีมข่าวเราเนี่ยย้อนกลับไปที่จุดเกิดเหตุนะคะไปดูว่าที่เกิดเหตุมันเป็นลักษณะแบบไหนยังไง
เนี่ยค่ะคุณนฤทธิก็ไปเลยที่โป๊ะท่าเรือเนี่ยนะคะ
วัดความลึกของคลองนี้แล้วเนี่ยใช้ไม้ยาวเนี่ยจุ่มลงไปวัดเลย
ความลึกของคลองนี้เนี่ยสามเมตรครึ่ง
ถ้าเทียบความสูงของทีมข่าว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร
ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชม มิดหัวแบบคือสองคนยืนต่อกันได้เลยคือลึกมากนะคะ
ไปสอบถามคนขับเรือที่อยู่แถวนั้นเขาก็บอกว่ากระแสน้ำก็ค่อนข้างจะเชี่ยวอยู่เหมือนกันนะ
แถวนี้เขารู้กันดีว่าไม่ควรลงเล่นน้ำตรงนี้เพราะว่ามันอันตราย
แต่เวลามองจากบนฝั่งเนี่ยน้ำมันจะดูนิ่งเด็กหลายคนก็ชะล่าใจ
บางคนก็มากระโดดน้ำเล่นและจมน้ำก็มี ส่วนบางคนตั้งใจมาฆ่าตัวตายเลยก็มีเหมือนกันนะคะ
นางลำดวนครุฑบุตร ชาวบ้านนะคะยืนยันอีกเสียงหนึ่งบอกว่า
คลองแห่งนี้มีเด็กผู้ชายจมน้ำเสียชีวิตมาหลายศพแล้ว
ถ้านับนิ้วดูเนี่ยประมาณสักห้าหกศพได้และทุกคนที่เสียชีวิตเป็นผู้ชายหมดเลยนะคะ
บางคนมาโดดน้ำเล่นก็ตับแตกตายบางคนก็จมน้ำตาย
บางคนตั้งใจมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ
ชาวบ้านเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
หรือว่ามันเป็นเรื่องตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
คือชาวบ้านแถวนี้ค่ะเขาเชื่อเรื่องสารเจ้าพ่อสินสมุทร
เพราะมีเรื่องเล่ากันปากต่อปากบอกว่า คืนวันเพ็ญเนี่ยน้ำจะขึ้นสูง
ซึ่งคลองแห่งเนี้ยน้ำจะใสมาก ศาลเจ้าพ่อสินสมุทร
เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะว่าเวลาคืนวันเพ็ญ

เขาบอกว่าวันเพ็ญเนี่ยน้ำจะขึ้นสูงคลองแห่งนี้ก็จะใสมาก
แต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะอยู่น้ำมันขุ่นทั้งคลองเลย
ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าต้องเป็นบริวารของเจ้าพ่อสินสมุทร
ที่เป็นจราเข้ที่อาศัยอยู่ใต้น้ำเนี่ย
ขยับตัวแล้วก็แหวกว่าอยู่ใต้น้ำแน่
ทำให้ดินใต้น้ำเนี่ยมันฟุ้งขึ้นมาแล้วคลองก็เลยขุ่น
มีก็จะมีเด็กมีเด็กมากระโดดน้ำ
มีเด็กมากระโดดน้ำบนสะพานเนี่ย ก็ตายเขาบอกว่าตับแตกตาย
บางคนก็มาเล่นน้ำที่โป๊ะนี่ก็จมหายไป
ส่วนใหญ่เด็กที่เสียชีวิตนี่เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายไม่มีเด็กผู้หญิง
มันก็น่าคิดได้อยู่นะเพราะแบบว่า คนที่มาเล่นน้ำเนี่ย
ส่วนมากเราจะคอยเตือนอย่ามาเล่น อย่ามาเล่นน้ำ
เพราะว่ามันเหมือนยังไงล่ะคนมาจากพื้นที่อื่น
เห็นบอกว่าถ้ามาจากพื้นที่อื่นก็คือไม่รอด
ส่วนฝั่งตำรวจนะคะมีความคืบหน้ามาเหมือนกันค่ะ
ผู้กำกับสพบางศรีเมืองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย
ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าในภาพกล้องวงจรปิดก็จะเห็นเนี่ยนะคะเนี่ย
จังหวะที่วัยรุ่นเนี่ยถูกตำรวจสายตรวจสองคนขี่รถไล่มาด้วยความเร็ว แล้วก็จะมีอีกมุมนึงนะคะที่เป็นภาพตอนที่ตำรวจสายตรวจอะ ขี่รถกลับกันสองคนโดยที่มีรถของวัยรุ่นมาด้วย
คนหนึ่งขี่อีกคนนึงก็แบบเข็นลากกันไปนะคะ
ส่วนวัยรุ่นก็คือยังเดินตามหาเพื่อนกันอยู่ที่โป๊ะ
เนี่ยจังหวะกลับยึดรถมาแล้วนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยผู้อำกับสพบางศรีเมืองบอกว่า
เรียกตำรวจสองนายนี้มาสอบปากคำแล้วจะตรวจสอบอย่างละเอียดและให้ความเป็นธรรม
ถ้าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุแล้วก็ผิดจริงหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ช่วยเหลือ
ก็จะดำเนินการลงโทษค่ะแต่อย่างไรก็ตาม
ขอตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมดก่อนฟังความทั้งสองข้างก่อน
มั่นใจว่าจะสามารถให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายได้นะคะ